พาไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ โอ้โหพาไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียน ไปค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ เอาไปให้ดูบรรยากาศที่ชาวบ้านนะฮะ
เขามากันมากราบไหว้หุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อจ้อยก่อนที่บริเวณสาราวัดศรีอุทุมพร
เพื่อความเป็นสิริมงคล เนี่ยครับที่วัดหลวงพ่อจ้อยอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
แล้วนอกจากนี้ชาวบ้านเนี่ยนะก็ต้องยอมรับนะเขาก็มาเนี่ยก็ขอเรื่องของโชคของลาบกัน
แล้วไปที่ไหนอะไปที่บริเวณนี้เลยครับ เจ้าแม่ตะเคียนศรีมณีทอง
คือเขาบอกว่าต้นตะเคียนเนี่ยถูกอันเชิญเข้ามาอยู่ที่วัดเนี่ยนะเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
สำหรับตะเคียนแม่ศรีมณีทองเนี่ยนะมีความยาวสักยี่สิบเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเกือบหนึ่งเมตร

เขาก็บอกว่าเออก็ได้รางวัลด้วยนะสังเกตได้
มีคนมาแก้บงแก้บนกันด้วยแต่เขามาแก้บนเรื่องอื่นก็มีเหมือนกัน
เรื่องของหน้าที่การงานค้าขายร่ำรวย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมครับ
การเข้าวัดเนี่ยอยากจะให้นึกถึงอย่างหนึ่งก็คือ
การทำจิตใจให้สงบและการได้ทำบุญอย่างแท้จริง
ผลบุญพวกนี้มันอาจจะส่งผลให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในอนาคต
ส่วนเรื่องของโชคลาภก็ว่ากันไป
ใครมีก็ว่าแต่ว่าใครไม่มีก็อย่าไปเสียดาย
ชีวิตนี้ยังไงซะก็ต้องมีความหวังกันต่อไป ถูกต้อง
ก็ต้องขยันทำมาหากินด้วยนะคุณผู้ชมไม่มีใครรวยทางรัฐเสมอไปหรอกเนอะ